นี่ก็ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของพิธีกรรมความเชื่อกันอยู่
นึกว่าเรื่องแบบนี้มีแต่ในหนังในละครนะคะ
แต่ในชีวิตจริงก็มีแล้วมันคือพิธีอะไรไปดูค่ะ
พิธีกรรมนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
คือเขาบอกว่าใครที่แบบว่าระหองระแหงกับคนรัก
หรือมีปัญหากับคู่รัก
นี่คือพิธีกรรมผูกหุ่น หรือทำเสน่ห์ผูกหุ่น
คุณอาจจะเคยเห็นในหนังในละครจริงแหละ

ออกไหมอันนี้คือแบบฉบับของศาสตร์ล้านนาผสมกับเขมรนะคะ
เขาบอกว่าจริงพิธีนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณแล้วล่ะ
ซึ่งพิธีนี้หลายคนก็ทราบกันดีว่าทำไปเพื่ออะไรถูกไหม
ก็คือทำเพื่อ เรียกเสน่ห์เรียกให้คนรักกลับคืนมา
หรือทำให้เกิดความสบายใจ
แล้วก็การที่จะทำพิธีได้เนี่ยทางอาจารย์เจ้าของคลิปเนี่ย
เขาบอกกับทีมงานเราบอกว่าคือไม่ได้ทำมั่วซั่วให้ใครยังไงก็ได้นะ
ต้องทำตามหลักความจริง
คือต้องมีการคุยข้อมูลกันก่อนว่าสามารถทำได้หรือเปล่า
อย่างเช่นถ้าทำแล้วมันแบบว่าผิดลูกผิดเมียคนอื่น
ศีลข้อสามอย่างนี้มันไม่ได้นะคะ
ใช่ไหมคะคุณต้องเป็นแบบว่าคู่สามีภรรยากันอยู่แล้ว
แต่อาจจะมีปัญหากันบ้างอยากให้คนรักดีกับเราอะไรประมาณนี้
เขาก็อาจจะมาทำพิธีหรือแม้แต่ว่าคุณอายุต่ำกว่ายี่สิบปี
อาจารย์จะไม่ทำให้นะคะไม่รับทำเลยเพราะว่าผิดต่อศาสตร์วิชาที่เรียนมา

คือคุณผู้ชมอย่าดราม่ากันไปนะ เราเพียงแค่นำพิธีนี้มาให้ดูกันว่า อ่า
ในปัจจุบันมันยังมีอยู่บ้างที่เขาทำกัน
แต่จริงแล้วมันก็เหมือนเป็นพิธีกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ในสมัยโบร่ำโบราณ
เพราะว่าคือต้องยอมรับว่าสมัยก่อนมันก็มีเรื่องแบบนี้
ตามที่เราเห็นในหนังในละครกันมานี่แหละ
ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพียงแค่เอามาบอกเล่าสู่กันฟังเฉยนะคะ
ไม่ใช่แค่สมัยก่อนหรอกยุคนี้ยังเอามาร้องเพลงเลย
เพลงอะไร เออใช่ไหมมันก็มีมันก็เป็นเหมือนเรื่องราวที่เราแบบว่า ณหน้าทองไง
สืบทอดแล้วก็เรียนรู้กันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนั่นแหละ